ปักเสาไฟ หกต้น

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ปักเป็นเสาไฟสูงสักแปดเมตรได้
ทั้งหมดหกต้นเรียงกันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

เขามาปักไว้ตรงทางสาธารณะนะพี่
ตรงนี้แต่มันเป็นประเด็น
สำหรับตัวเขากับเพื่อนบ้าน

เป็นเสาไฟแรงต่ำนะหกต้นสูงแปดเมตรนะ

มาปักไว้ตรงทางสาธารณะอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ

คือนายวิชงเขาได้รับผลกระทบสิ
บอกว่าเนี่ยเสาตรงนี้มันมาขวางหน้าบ้านผม

แล้วขวางหน้าบ้านไม่พออยู่ตรงทางสาธารณะ
แกล้งใช่ไหมไม่ให้รถวิ่งได้ใช่ไหม
พอผมไปบอกเนี่ยก็มีปัญหาก็ทะเลาะกัน

เสาไฟมันปักอยู่อีกฝากหนึ่งของทาง
แต่ทำไมถึงถูกย้ายมาฝั่งหน้าบ้านผมแบบนี้ล่ะ

ไม่อยากมีปัญหานะ เพื่อน บ้านกันอะ เฮ้ย ลักษณะแบบ

คืองงไงว่าแบบเฮ้ยมันต้องใช้ตังค์นะ
ในการที่จะย้ายแล้วมันต้องทำให้ถูกต้องป่ะ
มันไม่ใช่แบบชาวบ้านมันไม่ใช่ปักแบบ

ปักเป็นแบบปักปลูกพืชปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยเออ

ทางฝั่งน้องสาวของคุณยายเบนเจวัน

พี่ฉันนั่นแหละเป็นคนเอาเสามาปักไว้

มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีดอม

จนถึงตอนนี้ยังไม่เข้าใจสักอย่าง

หากันมันมีปัญหากันบ่อย

แล้วอีกฝ่ายนึงเขาก็เรียกค่าเสียหายตัวละพันห้า

ฉันเนี่ยพยายามจะพูดดีทำดีด้วยก็แล้ว

เพราะว่าเสาเนี่ยนะจริงต่อให้จะอยู่หน้าบ้านเขา

ลองฟังค่ะ ขอเอาเสาออก ไม่ให้เลย ไม่ไม่ไม่มีคำ
เพราะวันนั้นนะที่คุยกันเขายังอาฆาตใช่ไหมถ้าเกินออกมามึงสักสักหน่อยนึงว่ามึงได้เจอดีกัน กูจะเอาให้แสบเลย อาฆาตถึงขนาดเนี้ยเป็นคุณคุณยอมไหมถ้าวันนั้นเออผมขอโทษนะขอผมออกหน่อยอะไรเงี้ยวันนั้นอะยังจะพูดกันได้แต่นี่
มาอาฆาตมาตร้ายฉันถึงขนาดนี้ใครจะยอมไม่เรื่องนั้นจบแล้ว จบแล้ว ป้า สาเหตุที่เราทำ
เพราะว่าเราโมโหใช่ไหมครับที่ทำแบบนี้ ศักดิ์ศรีไงคุณ ศักดิ์ศรีคน ศักดิ์ศรีคนป้าเล็กพูดไว้แบบนี้
เดี๋ยวนะป้าเล็กตอนแรกน้ำแข็งเล่าข่าวไปว่า
เสาไฟมันปักอยู่ในที่สาธารณะใช่ไหม
ทำไมป้าเล็กถึงบอกว่ามันอยู่ในที่ของฉันฉันมีสิทธิ์

ถ้าเขาบอกว่าปากอยู่ในที่ของฉัน
แสดงว่าถนนนี้ก็ต้องของป้าเขาด้วยดิ
คืออย่างนี้เอางี้ฟังนะ

เสาเนี่ยสรุปมันอยู่ในที่ของ
ยายเบนเจวันของป้าเล็กหรือมันเป็นที่สาธารณะกันแน่
หลัดบอกแบบนี้อ๋อเสาหกต้นนี้อยู่ในพื้นที่สาธารณะ
ไม่ได้รับอนุญาตให้ปักนะ ส่วนระยะห่างในการปักเสาไฟเนี่ย อ่า
มันก็อะมันเป็นไปตามกฎหมายแหละเพราะกฎหมายเขาบอกไว้ต้อง
ห่างกันประมาณ ห้าถึงหก เมตรต่อต้น เออเอาเอาเอาเขาบอกว่าเขาบอกว่าการปักเสาไฟเนี่ย อืม
มันปัก ห้าถึงหก เมตร แต่ตามกฎหมายต้องห่าง สี่สิบ เมตร
แล้วเดี๋ยวทางประหลัดเทศบาลจะเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย
ทั้งสองฝ่ายอยู่ร่วมกันด้วยความปรณีประนอม
และนี่คือประสานเจ้าหน้าที่มาย้ายแล้วแต่งงอย่างหนึ่งอะแล้วตอนมาปักเสา ใช่ ตอนดำเนินการปักเนี่ย ตอนดำเนินการนี่คือจะบอกยังไงอะจ้างผู้รับเหมามาเองเหรอผู้รับเหมา ผู้รับเหมาก็ ไม่เดินไปแบบนี้มันเดินเองไม่ได้
สรุปคือถอนออกละ ถอนออกแล้วฟังเรื่องนี้แล้วขนาดเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่บ้านเขาเรายังหัวจะปวดเลยคุณผู้ชม เออ ไอ้บ้านลงรถจบนะไอ้บ้านนี้รอดูว่าจะจบยังไงอยากจะรู้อยากจะรู้